เรื่องนี้เลยคุณผู้ชมค่ะไหนก็พูดถึงสาว
คุณมิวนิษฐานั่นเองแต่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องให้กังวลใจ

เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหความกังวลความเครียดต่างถาโถมเลยค่ะ
บอกว่าต้องเจอกับประสบการณ์ที่ทำให้เครียดหนักมากจริงๆเพราะว่ามาทราบว่าคนขับรถเนี่ยติดโควิดซึ่งตัวคุณมิวเองนี้นะคะก็ได้เจอกับคนขับรถเนี่ย
ประมาณ หกเจ็ด วันก่อนที่จะมาทราบผลตรวจ แล้วพอทราบเรื่องทำไงอะตอนนี้ท้องก็โตแล้วด้วยเป็นห่วงลูกนะ ทั้งคุณมิวทั้งไฮโซเซนสามีเนี่ยรีบ

โล่งอกสบายใจไม่พบเชื้อโควิดนั่นเอง
แต่ว่าทั้งคุณมิวและสามีก็ต้องกักตัวให้ครบสิบสี่วันนะคะ
ก่อนจะไปตรวจซ้ำอีกครั้งที่โรงพยาบาลค่ะ
และแน่นอนว่าเป็นข่าวดีคุณผู้ชมทุกคนนั้นยังปลอดภัยนะฮะ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้วันที่มาอัดคลิปกันสวยได้นี่นะ
คุณแม่คนสวยเนี่ยกังวลหนักมาก

วันที่เขามาขับให้มิวครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่มีอาการ

คือถ้ามีอาการหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเสี่ยงหรือเป็น

ไม่เป็นหรอกแข็งแรง

ทุกวันนี้ก็ยังกินอิ่มนอนหลับ

ไม่เป็น